เตือนน้องเชอรี่เตือนคุณผู้ชมนะคะ
สาวเดินไปไหนให้ระวัง
ผู้ชายคนนี้อยู่ดี
ขับรถมาแล้วเดินตามผู้หญิง
และเอามือถือมาถ่ายไว้ด้วย
ตามแบบประชิดติดตัวซะด้วยค่ะ
เนี่ยเห็นไหมจังหวะตามเข้าไป

ตามเข้าไปจนถึงในอาคาร

เขาเขาเริ่มรู้แล้วว่าผู้ชายคนนี้ตามพอจังหวะผู้หญิงเดินเข้าอาคารไปปุ
แล้วคุยโทรศัพท์เฉยเลย
แต่จุดเริ่มต้นมาตั้งแต่ขี่ตามเธอไป

มอเตอร์ไซค์ปุ๊บลงมาจากรถแล้วก็เดินตามเธอแบบประชิดติดตัวพร้อมหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาลักษณะเหมือนถ่ายเธอตลอดเวลา
จนเธอเดินเข้าอาคารไปแล้วเขาก็ทำท่าเหมือนคุยโทรศัพท์กับใครและเดินวกย้อนกลับ

ก็คนเดินกันเนี่ยช่วงนั้นน่ะไปทำงงทำงานกันน่ะนะคะ
แล้วเขาก็เลยบอกข้อความเอาไว้แบบนี้ว่า

ชายนิรนามคนนี้ติดตามประกบชิด บอกว่ามาตั้งแต่แมคโครจรัญสนิทวงศ์ไปถึงวัดระฆัง ตามแล้วพอจอดรถก็เดินประ
อย่างกระชั้นชิดกับน้องผู้หญิงคนนั้น น้องรู้ตัววิ่งขึ้นอาคารไปเลยค่ะ ผู้ชายคนนั้นนั่นแหละก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นคุยโทรศัพท์และเดินออกไปอุ้ยมีชาวเน็ตมาแสดงความคิดเห็นกันเต็ม
บางคนเขาบอกแบบนี้ว่าเนี่ยขนาดกลางวันแสกยังกล้าทำ

บางคนบอกว่าไม่รู้เนอะว่าเออเขาต้องการอะไร
ปรากฏเจ้าของคลิปเข้ามาตอบว่า
ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครและมาจากไหน
ตอนนี้ให้ตำรวจโทรไปคือมีการแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งแล้ว
น้องผู้หญิงเนี่ยร้องไห้เลยทีเดียวเพราะกลัวมากนะคะ
แต่หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะมาจ้างให้ถูกตามหรือเปล่า
ใครเนี่ยจ้างผู้ชายคนนั้นมาตามหญิงสาวคนนี้ให้มาคุกคามหรือไม่
แต่อย่างไรก็ตามตำรวจต้องไปตรวจสอบ

ให้หาคนร้ายเองตัวสีแดงตัวใหญ่เลยแบบนี้

เจ้าที่ตำรวจนะรบกวนหน่อยนะคะ